คุณคะเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องดูกันก่อนนะคะ
แต่เรื่องนี้ค่ะคุณบอกเลยว่าโอ๊ยประกาศกันหน่อยแล้วกัน
นี่คุณงานเข้าสิคะมือถือสมัยนี้ปัจจุบันสำคัญมาก

มือถือนี่แหละสไลด์นิ้วแทบหงิกเลย

คุณงานนี้เจ้าตัวประกาศขอความช่วยเหลือผู้ที่เก็บได้
ถ้าใครเจอเนี่ยช่วยเอามาคืนหน่อย
ตอนช่วงประมาณ ยี่สิบสองจุดสามสิบ ถึง ยี่สิบสองจุดห้าสิบ สี่ทุ่มครึ่งประมาณ สิบ นาทีอะคุณ
น่าจะสไลด์หล่นจากกระเป๋ากางเกง
เจ้าตัวนะคะโทรไปเช็คแล้วกับแท็กซี่คันดังกล่าว

หาทั่วคันแล้วไม่มีครับ
เลยคิดว่าน่าจะเป็นผู้โดยสารที่รับนอกระบบต่อจากเจ้าตัว
คือรับเลยไงไม่ได้ใช้จองผ่านระบบ

เป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบกว่า
นำมาคืนเจ้าตัวแล้วก็จะมีรางวัลให้อย่างงามด้วยนะ

ให้ติดต่อกลับเรียบร้อยด้วยนะคะ
ถ้าใครนะคะเป็นนั่งรถแท็กซี่คันนั้นนะคะ

เพราะว่ามือถือเนี่ยมันมีข้อมูลอย่างนั้นจริง
แบบตารางตารางงตารางงานอย่างนี้เนาะ
คือสำคัญอีกอย่างคือรูปเลิฟด้วย

เรื่องส่วนตัวจริงเลยแหละนะคะ